ช่างรับเหมาที่เขาเดินสายไฟเดินแอร์อะไรพวกนี้
ช่างคนนี้เป็นช่างที่เป็นช่างใหม่อาจจะยังไม่ชำนาญนัก
ปรากฏว่าพอไปรับงานรับเหมาแล้วตอนที่ปีนขึ้นไปนะ
คือกำลังจะเดินสายปรากฏว่าหัวเขาเนี่ยไปโดนกับสายไฟแรงสูงด้านบน
ตายคาสายอยู่แบบนี้
แต่เรื่องนี้ก็มีคนโยงว่าเกี่ยวกับอากาศร้อนนะ

พอช่างมาทำก็เกิดอุบัติเหตุนี้นะฮะ
จริงคือช่างที่ขึ้นไปทำไปดูแลเซฟตี้ก็สำคัญนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องมาตัดกระแสไฟก่อน
แล้วก็นำร่างของคนตายที่เสียชีวิตอยู่บนเสาไฟลงมาค่ะ
ซึ่งกู้ภัยก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอเซกานะคะ
พอตัดกระแสไฟเสร็จปั๊บเอากระเช้าขึ้นไป
ไปนำร่างของนายไกรสอนแก้วคำโบ้งอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอเซกาที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
แล้วตำรวจสพโศกกามแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลเซกา
ไปตรวจสอบร่างของผู้ตายคือนายไกรสอน
ปรากฏว่าโอ้โหแผลตามเนื้อตามตัว
โดนไฟช็อตมันไหม้เป็นจุดๆเลยอะค่ะแล้วตรงที่บริเวณศีรษะนะโดนไฟไหม้เกรียมเลยอะ ตำรวจ สอบสวนนายจ้างของผู้ตาย
คือนายอำนวยพิมคิรีค่ะบอกแบบนี้
ผมมารับจ้างเดินสายไฟจะติดตั้งระบบไฟระบบแอร์

แต่ตัวของไกรสอนคนตายเขาเป็นคนงานใหม่
อาจจะยังไม่ชำนาญอาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากพอ
แล้วตอนที่ปีนเสาไฟขึ้นไปไปติดตัวยึดสายไฟแรงต่ำ
เพื่อที่จะเข้ากับเสาแล้วสายไฟแรงต่
มันจะต้องเข้ามาในบ้านในรีสอร์ทถูกไหม
จังหวะนั้นน่ะหัวของนายไกรสอนช่างคนนี้
ไปโดนกับสายไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
แล้วทีนี้ไฟก็ช็อตสิร่างก็เลยติดอยู่ด้านบนแบบนั้น

ญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำร่างมอบให้กับญาติ
นำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
แต่สำคัญมากนะช่างที่ประกอบอาชีพแบบนี้

คุณผู้ชมด้วยความเคารพดูบริเวณศีรษะสิคะ

คือต้องมีอุปกรณ์ทั้งหมดเลยรองเท้าถุงมือ
รวมถึงหมวกด้วยนะคะ ใช่นะคะ